ผลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาก็กล่าวว่า
แต่ทั้งนี้ต้องขอหารือกับทางสโมสรอีกครั้งในการประชุมไทยลีกในวันที่ ห้า เมษายน
ก็คือสรุปสั้นว่าห้าเมษารู้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้
เพราะว่าเขาบอกไว้ก่อนแล้วว่าถ้าเกิดใครจะใช้สโมสรไหนอยากใช้เนี่ยก็ต้องเสียเงินเอง
บางทีมบอกว่าแจ้งเรื่องมาแล้วขอใช้ยี่สิบสามเกมแล้วก็พร้อมจะจ่ายเงินเองด้วย

ครับก็ตามกฎก่อนอันนี้แหละผมว่าอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
เพราะสมาคมบอกแล้วว่าไม่มีงบประมาณตรงนี้
ก็ต้องติดตามต่อนะครับหลังจากการประชุมว่าจะเป็นอย่างไร

จะนำเรื่องนี้มาเตรียมพิจารณาอีกครั้ง
หากมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการด้วยก็
แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้จะยังไม่สรุปแต่ห้าเมษายนนี้
ผมว่าทีมไหนอยากใช้จ่ายเงินสมาคมก็ยินดี
ถ้าเกิดว่าให้สมาคมออกตอนนี้น่าจะยาก
เพราะว่าคุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มาเยอะเหมือนกันว่าให้ใช้ต่อ